ว่าเจอกับ งูเหลือมบุกบ้าน

รถหวอก็เอาไม่อยู่ต้องไปช่วยด้วยพี่กู้ภัยนี่แหละครับ
ต้องมาต้องมาเพราะว่างูเหลือมตัวนี้มันเล่นเขมือบไม่ยั้ง
โอ้ยตัวมันก็ใหญ่ใหญ่แล้วแถมมันกินเข้าไปนะ
กินไก่กินไก่ในเล้าที่เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงไป

โอ้ยเอามานะยกยกรถ
เป็นไง ดึงออกมาแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพราะมันใหญ่
แล้วก็ มันติดพุงโอ้ยมันติดพุง
พุงไปกระแทกกับตรงที่กั้นตรงนั้น

บอกเลยนะครับว่ามันใหญ่จริงแล้วเขาบอกว่า

คือเจ้าของบ้านเขาก็เล่าว่า
ตนเองตื่นเช้ามาได้ยินเสียงไก่

เอกเอกเอกคราวนี้ไก่ร้องยังไง

อยู่ในท้องเหลือม เสียงก็เลยไม่ค่อยดัง ตัว
แต่ก็น่าสงสารมันนะอย่างว่าแหละงูเหลือมมันบุกมาก็หวังจะกินไก่
แล้วก็กินไปสองตัวแล้วเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันเจ็บช้ำกว่านั้นอีก
เพราะว่าเห็นไก่นอนตายในเล้าอีกสามตัว
เหลือรอดสามตัวโอ้โห
สรุปแล้วมันก็มีตัวที่รอดเหมือนกันแต่สุดท้ายพอจับมา
ไอ้งูเหลือมตัวนี้ทำการกายแอโรบิกดิ้นพลาดไปดิ้นพลาดมา
แล้วก็ขย่อนครับขย่อนออกมา
นี่คือช่วงของการขย่อนครับ โอ้ตายแล้ว
คุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ผมขออภัยนะ

คิดซะว่าดูสารคดีนะคะ
โอ้ยมันขย้อนออกมาสองตัวที่มันกินเข้าไปโอ้ย
เรียบร้อยอะสบายใจ เอาเป็นว่า
ถ้าเจ้าของได้ไก่คืนแบบนี้ก็ไม่ต้องดีกว่า

ไม่ต้องอะค่ะดิฉันเป็นเจ้าของดิ

น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นไก่ที่เขาเลี้ยงไว้มันไม่ใช่ไก่ธรรมดา
มันคือไก่ชนไก่ชนนั่นไง โอ้โหไอ้งูเหลือมตัวนี้มันโอ้โห
จัดการไก่ชนเขาแล้วเลือกกินของแพงไก่ละไก่ชนเนี่ยตัวหนึ่งเลยนะถ้าแบบ
แสนคือมีฝีไม้ลายมือชนแล้วชนะมาแล้วก็อย่างที่น้องใบตองบอกเป็นแสนนะครับ
แสนนะมีมูลค่านะ คือเจ้าของบ้านเขาเล่าอีกอย่างหนึ่งว่า
เขาเนี่ยนะ ทำเลี้ยงไก่มาเนี่ยเขาก็กั้นอย่างดีมีลวดน้ำขึงแบบว่า

เขาจะต้องมีวิธีป้องกันแต่ก็สุดท้ายก็ไม่รอดพี่เหลือม
แสดงความเสียใจกับคุณเจ้าของนะครับแต่ก็อย่างน้อยเจ้าหน้าที่เขาก็จับงูออกไปได้
หรืออะไรอย่างนี้ก็ทำรั้วรอบขอบชิดระวังกันด้วยนะคะหรือว่าถ้าเจองูเข้าบ้านอะไร
ต่างแบบนี้ก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เนาะจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่สัตว์หรอกก็เป็นห่วงคนในบ้าน